คือเราจะได้ยินตลอดแหละเวลาที่เขาทะเลาะกัน

แต่คราวนี้มีพลเมืองดีเข้าไปจะไปช่วยค่ะ
แต่ท้ายที่สุดพลเมืองดีคนนี้เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม

นี่คือเขากำลังกู้ชีพเนี่ย

คือคนนี้ถูกแทงไปสี่แผลแล้วก็นอนหายใจรวยรินอยู่นะฮะ

ผัวเมียที่เขาทะเลาะกันเนี่ยแหละแล้วดูสิโดนแทงเองเนี่ยนะคะ
คนเจ็บคนนี้คือนายขจรจิตจันแจ้งอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ก็โดนแทงสี่แผลแล้วเลือดนี่โอ้โหไหลท่วมเลยค่ะ
อยู่ที่ปากซอยเพชรชบุรี ยี่สิบสอง เขตราชเทวี
หลังจากนั้นก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่ท้ายที่สุดคนเจ็บเสียเลือดมากและเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
จุดตรงนี้ก็คือที่ปากซอยเพชรบุรี ยี่สิบสอง นายหนุ่ยนามสมมุติเขาเป็นพยานในที่เกิดเหตุเนี่ย เล่าให้ฟังนะบอกว่าพลเมืองดีคนนี้คือนายขจรจิตเนี่ยมากับกลุ่มเพื่อน ครับ
มากันทั้งหมดห้าคนก็มาที่ร้านโทรศัพท์
พีโฟนของเพื่อนรุ่นพี่ก็คือจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ปาร์ตี้ก็สังสรรค์กัน
คือร้านโทรศัพท์มันอยู่ใกล้กับร้านยำ
ซึ่งร้านยำเนี่ยตัว แฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่แล้วก็ตรงร้านยำเนี่ยเขาทะเลาะกันแต่มันอยู่

กับนางสาวอันก็ทะเลาะกันทะเลาะกันสองรอบเลยนะ

นายขจรจิตพลเมืองดีเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปห้าม
แล้วหลังจากนั้นนายมานิดที่กำลังทะเลาะกับนางสาวอันอยู่นะ
เดินไปหยิบมีดที่ร้านยำแล้วก็บอกด้วยบอกว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง
คือนายมานิดขาดสติแล้วล่ะตอนนั้นโมโหจัดนะฮะ
มีดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมถือมามาขู่แบบนี้
แล้วตอนนั้นนะนะเพื่อนของนายขจรจิตเห็นนะก็แบบโอ้ยพากันหนีแล้วอะ
เพราะว่าเห็นนายมานิดถือมีดแต่ตัวนายขจรจิตเนี่ย
ก็พยายามจะวิ่งหนีนะแต่วิ่งไม่ทัน โดนจ้วงแทง ครับ
แล้วโดนแทงหลายครั้งด้วยหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
นายมานิดก็ขี่มอเตอร์ไซค์แบบผู้หญิงสีดำ
จอดอยู่แถวนั้นนี่แหละขี่หลบหนีไป
ส่วนนางสาวอัน แฟนของนายมานิดเนี่ยก็หายตัวไปหลังจากเกิดเรื่อง
ตอนที่นายมานิดแทงนายขจรจิตนะ
เพื่อนคนอื่นก็พยายามวิ่งเข้าไปช่วยเหมือนกัน
จะเอาเก้าอี้ฟาดแต่ทีนี้นายมานิดเนี่ย
ก็วิ่งไล่แทงคนอื่นเหมือนกันให้คุณ
จากนั้นถึงได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ก็มาพบว่านายขจรจิตอาการย่ำแย่แล้วครับ

ใช่ค่ะเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกบวรพบสุนทรเลขา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพญาไทเนี่ย
บอกว่าจากการสอบสวนก็เลยรู้ว่า
ทางผู้ตายไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
คือผู้ตายเนี่ย นายขจรจิตเนี่ยนะคะ
เป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์แล้วพยายามไงจะไปช่วยเหลือ
เห็นเขาทะเลาะกันอยู่แต่ท้ายที่สุดโดนแทง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เพื่อดูว่าคนก่อเหตุเขาหนีไปที่ไหน
จะตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ